สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
มา ถูกต้องมีแบบว่าต้นต้นเบรกเข้ามานี่อู้สปอนเซอร์รายใหม่ของเราด้วยเมื่อกี้นี่เห็นอยู่
ขอบพระคุณมากนะคะครับผมนะฮะจะต้อนรับอีกหลายตัวนะครับ
มาได้ตลอดนะครับ ใช่ อ๋อนั่นคือบิวตี้เจของพี่หนึ่ง

วันหนึ่งก็เด็กเด็กดูนั่งดูเขาแต่งตัวในไอจีตลอด

ใช่ใช่เป็นแบบสวยงามอะ
มาถึงกันวันนี้หลายหลายคนยังบอกว่าอะโควิด ก็

ปรากฏว่าบางทีเราอาจจะห้ามตื่นตระหนก

แต่ก็ดูจากสถานการณ์ตอนนี้จริงๆถ้าเป็นทั่วโลกเลยนะคะรวมประเทศไทยของเราแล้วเนี่ย
ตอนนี้ติดไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ประเทศ ถ้ารวมไทยด้วยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ย อืม
อยู่ที่ สิบห้า ประเทศด้วยกันก็คือในกลุ่มแอฟริกา
แล้วก็จะมีในกลุ่มที่แบบว่าติดเชื้อจากผู้ที่เดินทางเข้ามาอีก สามสิบสอง ประเทศด้วยกันนะคะ
ตอนนี้คืออัปเดตมาเป็นแบบนี้ซึ่งหลายคนก็จะหันไปถามนายกนี่แหละค่ะว่าเอ้า
มิครอนเข้ามาในเมืองไทยแบบนี้แล้วยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะก็มีการออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่เมืองไทยของเราเนี่ยค่ะ
มีโอมิครอนเข้ามาจากนักท่องเที่ยวชายที่เป็นสัญชาติอเมริกันน่ะนะคะ
โดยในขณะที่เขาเข้ามาเนี่ยก็จะมีผู้ที่สัมผัสเสี่ยง
เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดหรือว่าได้พบเจอกับนักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือมีพนักงานโรงแรมทั้งหมดสิบเจ็ดคน
พนักงานที่สนามบินเนี่ยสองคม
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงนะคะ
เขามีการส่งผลไปตรวจสอบโรคค่ะ
แต่พนักงานเสิร์ฟหนึ่งในสอง มีผลเป็นบวก

ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคือไม่พบว่าติดเชื้อนะคะ
แต่ว่าจะต้องมีการกักตัวเฝ้าระวังต่ออีกสิบสี่วัน
แล้วก็จะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้ง
วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมโดยให้กักตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร
อันนี้สำหรับคนที่ค่อนข้างใกล้ชิด

เขามีการฉีดวัคซีนเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาในเมืองไทย

แต่ปรากฏว่าคนนี้เนี่ยค่ะเขาก็

แล้วก็บินจากสเปนไปที่ดูไบ
มีการไปพักอยู่ที่ดูไบประมาณสักเก้าชั่วโมงนะคะครับผม

ตอนนั้นไม่ได้พูดคุยกับใครเขาค่อนข้างระวังตัว

นั่งเครื่องบินมาลงที่กรุงเทพมหานคร

วันที่สามสิบเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย
หลังจากตรวจเสร็จปุ๊บหนึ่งธันวาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่า
เอ๊ะคุณตรวจพบเชื้อโควิด
หลังจากนั้นค่ะพอพบเชื้อเสร็จปุ๊บ
ธันวาคมมีการส่งตัวอย่างเชื้อไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
วันที่ห้าเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะเหมือนมีข่าวออกมาว่าแบบ

ยังไม่ได้รับแบบคำตอบที่ชัดเจนปรากฏว่า
เอาล่ะ สรุป มาจริง มาแล้ว
มาจริงแล้วก็เป็นสายพันธุมิครอนด้วยจริงนะคะ
ตอนนี้เขาก็เลยแบบมีการเฝ้าระวังกันแบบมากขึ้น
ยังดีที่ยังมาแบบว่าแล้วยังอยู่ในระบบของการกักตัว
ในการตรวจตั้งแต่ต้นดีกว่าแบบออกมาข้างนอก
แล้วมีการออกมาใช้ชีวิตได้แล้วแล้วแบบกระจายตัวออกไป
จริงคืออะไรรู้ไหมประเทศไทยของเราไม่มีการกักตัว
ประเทศของเราเปิดให้ทุกคนประเทศเข้า
บอกบางทีมันถึงเวลาที่ต้องทบทวนเหมือนกันนะ
ว่าเปิดประเทศเปิดได้ถ้าสมมุติเราอยู่กันเองในบ้าน
เราเดินทางกันเองในช่วงปีใหม่เราปลอดภัย
แต่มันถึงเวลาแล้วเหรอที่แบบว่าเราจะให้คนอื่นเข้าบ้านเราง่ายขนาดนั้น
แต่ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้จากทั่วโลก
ก็เลยอย่างที่บอกไปปัดตกปัดตกข้อนี้เลยปัดตกไป
ในเคสกรณีแบบนี้ เขา จะมาเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเราอะไรจะ เกิดขึ้น
ถูกค่ะคือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงกระทรวงสาธารณสุข
ต้องย้ำกับประชาชนน่ะนะคะคุณสาธิตเขาบอกบอกว่าต้องปฏิบัติ
คุณสาธิตพูดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถปิดกั้นคนเดินทางได้
แต่ความชัดเจนของผู้ติดเชื้อคือ ไม่มีอาการรุนแรง
มั่นใจว่าศักยภาพของสาธารณสุขดูแลได้
ไม่ว่าจะเดินทางมาจากประเทศอะไรหากมีความเสี่ยง
จะต้องกักตัวตามมาตรการของสาธารณสุขสามหลักการ
ซึ่งเขาก็มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบถึงสถานการณ์นี้แล้ว
แล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์ตามระยะค่ะ
หากเกิดการระบาดในประเทศของเราเนี่ยส่วนตัวคิดว่านะ
ไม่ล็อกประเทศ นี่ เขาบอกเป็นแบบนั้น ถ้าอืม น่าจะเอาอยู่แบบนั้นคือ
การว่าเป็นแบบนั้น นายกก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วฮะนายกออกมาพูดชัดเจนว่า
จะไม่มีการยกระดับอะไรทั้งสิ้น ณตอนนี้เขาเชื่อว่าเขามั่นใจว่าเอาอยู่
วันนี้ที่ประชุมคอรมอในทุกวันอังคารเนี่ยจะมีการประชุมคอรมอ
เขามีการยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกันเหมือนกันนะแต่นายกเขาก็มั่นใจว่าไอโอมิคอนเนี่ย
มั่นใจเอาอยู่ ว่าเรารับมือการแพร่ระบาดเนี่ยเอาอยู่แน่ๆ ใช่ไหมเมย์วันนี้ ว่าสาธารณสุขเราน่าจะโอเค ครับ
เขาคาดการณ์ว่าเป็นอย่างนั้นแต่ก็เราก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไป
จากทั่วโลกยังไม่มีใครเสียชีวิตจากโอไมครอนเท่าที่ดูแล้ว
แล้วก็ส่วนใหญ่ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะอาการก็คือไม่รุนแรงมาก
ยังน้อยส่วนใหญ่ก็จะรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้อยู่
แต่ก็ต้องดูกันต่อไปอยู่ดีเพราะว่า

คือคุณหมอยงเองอะค่ะท่านก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องของการกลายพันธุ์เนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่า ต้องการคำตอบเร่งด่วนเลยสำหรับเรื่องของการกลายพันธุ์
ก็คือหนึ่งหลังจากพบสายพันธุมิคอนที่แอฟริกาใต้เนี่ย
ไวรัสนี้ค่ะแพร่กระจายไปในประเทศต่างเกือบห้าสิบประเทศ

แสดงให้เห็นว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยแพร่กระจายได้ง่ายกว่าสายพันธุเดลต้า
โดยมีอำนาจการแพร่กระจายโรคมากกว่าสายพันธุเดลต้าอย่างน้อยสองเท่าขึ้นไป
มีหลายคนบอก สองถึงห้า เท่าเลยค่ะ
และในอนาคตเนี่ยสายพันธุ์นี้จะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดลต้า
ผู้ติดเชื้อที่พบจำนวนนึงเนี่ยก็คือฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
แล้วก็มีอีกจำนวนนึงค่ะที่แม้ว่าจะไม่เคยเป็นโรคโควิดสิบเก้ามาก่อน

แสดงว่าภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นป้องกันได้แบบไม่สมบูรณ์

เอาง่ายเรียกว่าถ้าเกิดคุณเป็นแล้วคุณมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำ
สมมุติเป็นสายพันธุ์อื่นมาเจอสายพันธุมิคอนคุณมีโอกาสติดได้เหมือนกันนะคะ
แต่เกือบทั้งหมดใช่เขาบอกว่ามีอาการลดลงหรือว่าไม่มีเลย
ก็ยังสามารถป้องกันความรุนแรงของโรคได้
คุณหมอหลายท่านพูดเหมือนกันตอนนี้เหมือนกันเลยคือ

จำเป็นจริงเพราะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
อัตราการป่วยหนักมีสูงมากกว่าที่คุณแบบฉีดวัคซีน

ในผู้ป่วยที่พบนอกทวีปแอฟริกาจำนวนมากกว่าพันราย
ส่วนใหญ่มีอาการน้อยเนี่ยค่ะหรือว่าไม่มีอาการเลยในทวีปแอฟริกาเองมีการรายงานเบื้องต้นโดยพบว่าส่วนใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งไม่มีอาการแล้วก็
ที่เหลือส่วนใหญ่มีอาการน้อยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าต้อง
เพราะว่าในระยะเริ่มต้นการติดเชื้อเนี่ย

การเกิดปอดบวมหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งค่ะ
คำถามข้อนี้จึงไม่สามารถสรุปได้ในตอนนี้ว่า

ต้องรอคำตอบอีกประมาณสองสัปดาห์ก็น่าจะรู้เรื่อง
แต่แนวโน้มความรุนแรงลดลง

ผู้ติดเชื้อน้อยกว่า สี่พัน
ในรอบแบบหลายหลายหลายหลายหลายหลาย

ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อน้อยเท่านี้มาก่อนนะคะ

เนี่ยเป็นยังไงดูว่าเชื้อชนิดนี้มันแพร่เชื้อยังไงแล้วก็ทำให้เกิดความรุนแรงระดับไหน
ยงก็บอกว่าอีกสิบสี่วันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
และขนาดนี้คือนายกเขาสั่งให้เข้มงวดเรื่องมาตรการการคัดกรอง

แต่ในขณะเดียวกันเราจะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยสำหรับองค์กรนะฮะ
ในช่วงการเทศกาลเฉลิมฉลองเนี่ย

เฮ้ยช่วงนี้หลายคนแบบว่าเริ่มลืมตา

เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการยกยังไม่มีการยกระดับมาตรการ
เนื่องจากมาตรการปัจจุบันยังรับมือได้อยู่
แต่ขอให้ประชาชนรวมถึงผู้ประกอบการเนี่ย
ให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามมาตรการที่ออกมาอย่างเคร่งคัด
โดยเฉพาะผู้ประกอบการต้องมีมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กรนะครับ
นี่ก็คือวันที่สิบสามธันวาคม นะ

วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนเขาพูดกัน
รองนายกพูดถึงอะไรแองจี้

รองนายกชวนไปดูดาวสุก ที่ไหนดาวศุกร์
ส่วนนายกรัฐมนตรี บอกแม่เราต้องปรับภูมิทัศน์

แต่วันนี้นายกมาแปลกว่ะยังไงฮะ

สปอร์ตไลท์เนี่ยจู่เนี่ยมันดับดับคาธรรมเนียบ
นายกบอกอ้าวสปอร์ตไลท์ดับเหรอ
แหมคนชอบไปบิดเบือนคำพูดแกเยอะนะ
ปลูกต้นไม้มงคลเพิ่มซะหน่อย

คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะรัฐมนตรีติ๊กเนี่ย
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและคณะผู้บริหารได้เข้าพบ

การแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาตินะฮะ
แล้วก็ในระหว่างที่เกิดการเยี่ยมชมอะ
อยู่ดีเนี่ย สปอร์ตไลท์หรือไฟส่องดับวูบลง
เนื่องจากมีผู้ร่วมงานเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนะ

โถนึกว่ามีอาเภษอาภัยอะไรกันขึ้นแหม
สะดุดปั๊กแกเข้าทำให้นายกถึงกับเหวอฮะ

จากนั้นนายสินิตเลิศไกรนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย
แล้วก็คณะผู้บริหารเนี่ยเข้าพบนักรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์
จัดงานอัตลักษณ์แห่งสยามไปฟังเสียงนายกสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวดูให้มีสีเหลืองๆหน่อยหน่อย
สีสันให้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ แล้วด้วยด้วย
รู้ป่ะมีกี่ชนิดอะ เคยนับไหม?

ไอ้พูดไอ้พูดอย่างเงี้ยใครก็พูดได้หลายชนิดเนี่ย

กี่อย่างแล้วให้นับอีกแล้ว วันนี้ถึงขั้นว่านายกบอกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องปลูกไม้สี โครงการบานเลย
ไม้มงคลไม้หอมมันเยอะแล้ว ไม้หอมมันเยอะแล้วรอบธรรมเนียบรัฐบาล
เราจะปลูกไม้มงคลกัน ถามกลับไปว่าอ้าว ฮะ
รู้บ้างหรือเปล่าว่าไม้มงคลที่ทำเนียบมันมีกี่ชนิด อืม หลายชนิดค่ะ
ก็พูดอย่างนี้ใครก็ตอบได้ เจาะจงสิคะคุณแองจี้มีอะไรบ้าง
ทราบไหมฮะไม้มงคล ก็หลายชนิด เพราะฉะนั้นนายกก็เลยว่า
อยากให้ปลูกไม้มงคลเพิ่ม ขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองเนี่ยนะฮะ ครับ
ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมคอรมอว่าแหมตอนทุกคนก็เปิดตัวคุณชัชชาติกำลังมาเป็นอันดับหนึ่ง
โพลยังไงคุณชัชชาติก็มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ เอ๊ะพลังประชารัฐจะส่งใคร อืม อืม
วันนี้การคัดเลือกผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหากรุงเทพเนี่ย
วันนี้วันนี้วันนี้อย่าไปลืมดูดาวสุกนะ
เพราะว่าจะสว่างที่สุดไปดูด้วยนะ
ให้ไปดูดาวสุกไปดูด้วยนะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามท่านรองดูดาวสุกแล้วมันมีผลดียังไงอะ

ก็แจ่มใส เราไปเคารพธงชาติกันก่อนฮะ แจ่มใสดี

ถามหมอช้างที่ดาวสุกนี่มันมีอะไรย้ายอีกไหม

คนละดาวค่ะพี่ค่ะอันนี้
เขาบอกว่าประมาณสองทุ่มคุณแม่วันนี้
สองทุ่มนะเลิกรายการพอดีเลยมดก่อนเข้ารายการแฉ

ก็เขาว่ามันสว่างที่สุดในรอบปี
มีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับแบบเรื่องแบบราศีต่างบ้างไหม
สว่างเด่นเห็นชัดด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันตก

แต่เป็นมาไหว้พระจันทร์นี้คืออาบแสงจันทร์
แล้วจะมีโชคมีลาบมีเนื้อคู่

ดาวสุกเป็นดาวของความสวยงามนี่คะ

แล้วท่านรองเขาบอกให้ไปลองคุณอ่านข่าวไปก่อน
ได้ครับนะ ฮะมาถึง เรื่องราวของพี่เชาวบ้างครับ อึ้ง แดงฮะ ดาวประกายพฤกษ์ อะ พอพอพอพอมาแล้ว

เจ้าของรายการอยู่กลางฮะ ออกรายการอยู่ คุณออกทีวีได้ไหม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

ปากแข็ง อาจารย์ช้างไปทำอะไรที่ศาลหลักเมืองคะ

เหรอครับ มามาไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยไหว้เสร็จปุ๊บเขาปิดแล้วเดินออกมาศักดิ์สิทธิ์มาก บอกว่า

ไม่เคยพูดถึงดาวยกดาวย้าย
วันนี้ดาวสุกย้ายนะออกไปดูดาวสุกกันด้วยนะ
ท่านอาจจะอยากเปลี่ยนเรื่องคุยหรือเปล่าไม่ต้องมานั่งถามแล้ว
เลยต้องถามกูว่าดาวสุกมันพิเศษยังไง
ถึงจะต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ยังไม่เปลี่ยนดวงเมืองจะเปลี่ยนมีนาปีหน้า อ๋อ

ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับหมอช้างครับสำหรับคนคุณผู้ชมฮะใจเย็น

ไม่จริงจริงเราเราเพิ่งผ่านปรากฏการณ์ที่แรงมาก็คือ
สุริยุปราคาแบบเต็มดวงเมื่อ วันที่สี่ธันวาคมอืม
อ๋อเหรอฮะอ๋อถึงว่าคนเสียชีวิตเยอะ
อันนั้นก็เป็นเป็นอันแรงส่งท้ายปีนะครับ
ก็คือไม่ไม่ใช่เต็มดวงเป็นสุริยุปราคาหรือว่าราหูอมอาทิตย์นะครับ
เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา อืม
อันนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้พวกราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ย
ก็โดนหางเลขกันไปในตอนนั้น นะครับ โอ เค อืม
เรื่องโรคระบาดก็เดือนนี้เคยบอกไปแล้วเดือนธันวามันแรงนะครับก็
ก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับครับผมนะฮะ เนาะ
เอาล่ะ คุณกลับบ้าน เถอะคุณไหว้ศาลหลักเมืองเขา เอาละครับ

ขอบคุณนะคะอาจารย์ช้างขอบคุณนะคะ

ฝากติดตาม ฝากติดตามคุณมดดำ พอพอ

ขอบคุณหมอช้างสวัสดีฮะสวัสดี

อาจารย์ช้างเป็นคนบอกพี่เรื่องว่าพี่จะมีแฟนมีความรักป่ะ

พี่ไม่เคยพูดเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะพี่แบบมัน

นี่ไง แล้วไม่สงสัยอีพอยต์เหรอ ไม่สงสัยแล้วคน

Position การนั่งกินข้าวเย็นดินเนอร์เนี่ย
อยู่นู่นพอยตูมตามลุซี่นู่น อยู่ อยู่หน้าห้องน้ำเลยนู่น
แล้วถ่ายรูปมาก็มีแบบเบอร์หน้า
ด้วยนี่ ดีแล้วดีแล้วคุณแม่มีความสุขน้องก็ happy เหมือนที่น้องเคยพูดจริง
หวานอะ ไม่มีอ่านข่าวนี่ อันเนี้ยอันเนี้ยทำไมไม่ชวนฉันไปดู โอเคครับ
มีการตรวจ น้ำ อยากไปดูอยากไปเห รออยากไปเหรอ
อยากไปนะ เขาบอกหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนช่วยตัวเองนึกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
โหตัวเลขนะฮะตัวเลขดีดี ทำไมต้องโดนตรวจน้ำ
นี่ไง อึ้งแรง กลายเป็นภาพที่โลกออนไลน์กำลังพูดถึงอย่างหนักฮะคุณผู้ชมครับนี่ไงเกิด จากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเห็นเนี่ย
หลังจากผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้เผยบรรยากาศคล้ายกับในค่ายทหารครับ
เป็นภาพของชายตัดผมสั้นคล้ายทหารเกณฑ์จำนวนมาก
โดยระบุว่าสัปดาห์ตรวจน้ำให้ช่วยตัวเองครับ
เสร็จไปอาบน้ำได้ชักพร้อมกันหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาย
จนเกิดเสียงวิภาควิจารณ์เป็นจำนวนมากครับทำให้เจ้าของภาพต้องรีบลบโพสต์ออกไปนั่นเอง
แห่งยังมีสิทธิ์เลือกว่าจะช่วยตัวเองเพื่อให้ได้อาบน้ำ
หรือจะให้ทหารเกณฑ์จับอวัยวะเพศเข้าห้องอาบน้ำเป็นต้น
นอกจากนี้เนี่ยยังมีหลายคนออกมายืนยันว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยตอนเป็นทหารเกณฑ์จริงๆครับ
บางคนเนี่ยถูกสุ่มให้ไปสำเร็จความไข้กลางแจ้ง
บ้างให้เอาอสุจิเนี่ยไปทาเพื่อน นะฮะอันนี้คือเขาบอกว่า อะ อะไร
เอาสุจิ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทาเพื่อน หรือนอกจากนั้นหนักกว่า
ให้เพื่อนชิมเลยฮะ ชิมอสุจิครับมด บ้า ฉันเป็นกระเทยฉันยังไม่วิวิ
วิปริตขนาดนั้นเลยอะ นะฮะบางรายถูกสั่งให้สำเร็จความไข้
ทั้งกองก่อนนอนครับหากไม่ทำก็จะโดนลงโทษจนคล้าย
จนหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าการบังคับให้สำเร็จความความไคร่เนี่ย
เกี่ยวกับการฝึกทหารอย่างไรและควรจะเลิกการลงโทษแบบนี้ได้แล้วฮะ
เออจริงนั่นน่ะสิแต่นี่หลายคนที่ เขามีรูปมาจริงจริง
ไม่ใช่เหรอเขามีคลิปป่ะ เขาเป็นเขาบอกว่าอ่าเป็นแบบเป็นรูปภาพ
แล้วก็เป็นคลิปแต่ว่าลบออกไปแล้วแต่มีบางคนแคปได้ทัน
เนี่ยมิวบอกบางคนบอกว่า เอาไปทาหน้าด้วยอย่างเงี้ย คนไทยใช่ไหม
อะไรแม่ อ้างว่าทำเพื่อความนี่ไงเป็นรูปที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ สัปดาห์ตรวจน้ำให้ช่วยตัวเองใครเสร็จไปอาบน้ำได้ พร้อมกันหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาย อือฮึ
อ่าฮะ ลองอ่านในทวิตเตอร์เผื่อคุณผู้ชมบางคนที่แบบว่า
เคยเข้าไปทหารเกณฑ์อย่างนี้หรือเป็นอะไรอย่างนี้มีไหม
เขาให้ทำอะไรแบบนี้บ้างไหม นี่นี่เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยไหนกันแล้ว
จริงเหรอ บางคนบอกว่าควรจะยกเลิกอะไรแบบนี้ได้แล้วหรือเปล่า
เขาเป็นประเพณีอยู่แล้วเหรอ อาจจะเป็นการทำเป็นการทำโทษหรือเปล่า
เขาบอกเป็นการทำโทษ ไม่แต่ทำโทษมันมันมันการล่วงละเมิด
นะฮะก็เป็น sexual harassment นี่ไงเขาบอกว่าเป็น
Sexual Harassment นะฮะ เดี๋ยวลองฟังคุณผู้ชมดูว่าเป็น
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความสุขหรอกพี่เป็นความบังคับ
อะ ถูกไหมคุณแม่ บางคนบอกกลางวันแสกๆให้ไปทำอะไรอยู่ใต้ต้นไม้
คุณแม่บังคับด้วยเงินอะนั่นคือการบังคับ

บังคับให้ทำจริงกันเหรอ?
เขาบอกว่าเป็นการลงโทษบางทีไปทำกลางแจ้งอย่างนี้
แล้วก็บางคนถ้าเกิดความกดดันเนี่ย

เนี่ยเขาบอกว่า อ้างว่าทำเพื่อคลายเครียดมีคนมาแชร์ประสบการณ์
แต่จริงคือสนุกสนานนะครับ
กันแหละคนสั่นมีให้เอาไปทาหน้าด้วยนะ
ส่วนเพื่อนผมที่อยู่ในค่ายอื่นผัดก่อนผัดก่อนหน้า
โดนบังคับให้กินด้วยนะอะไรเขาก็เล่าให้ฟัง
ผมก็เคยโดนเหมือนกันครับตอนนั้นกลางวันแสก
แต่อันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ในคลิปนะฮะ
ตอนแรกก็ฝึกอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าครูฝึกคิดอะไร
ก็เลยขอตรวจน้ำเฉยเลยแล้วกรรมอะไรของผมไม่รู้
ครูฝึกให้นับหนึ่งถึงห้าสิบเลขห้าสิบตกที่ใครคนนั้นต้องไป
แล้วก็นั่นไว้ลบไว้สุดท้ายเลขห้าสิบประตูที่ผมโคตรสวยเลย
สุดท้ายผมก็ต้องไปสไลด์สไลด์หนอนเออใต้ต้นไม้ใหญ่กลางวันแสก
เสร็จแล้วเอาใส่มือมาให้เพื่อนเอานิ้วจิ้ม
เพื่อนผมคนหนึ่งจิ้มเสร็จก็วิ่งไปอ้วกร่องน้ำ
คิดว่ายังขำอยู่เลยทุกวันนี้คิดเลยทำ
แสดงว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกมันมีการทำอย่างนี้มาเรื่อยอยู่แล้ว
ในนี้ในโซเชียลก็บอกว่ามันมีตั้งนานแล้ว
แล้วบางงานเขาบอกเลยว่ามีกิจกรรมที่วายป่วงมากกว่านี้อีกเยอะ
คือนอกจากอันนี้มีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะที่ให้ทำในกรม นะครับ
บางทีเขาบอกว่าถูกปลุกตอนเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็โดนต่อยท้องทุกคน
เหมือนเมาแล้วอยากหากิจกรรมทำมีกิจกรรมที่วายป่วงอย่างที่น้องรถเมย์บอกเลย โอ้โห
ไปตรวจสอบนิดนึงนะคะเรื่องนี้ว่ามันยังไงกัน เดี๋ยวมดดำกับแองจี้เดิน
ทางเลยนะฮะ ที่ไหนก่อนรู้ยังอะไม่ไม่มีใครรู้ว่าที่ไหน ก็ลองเข้าไปตามกรมสักกรมหนึ่งเนี่ยใกล้ๆวิภาวดีเนี่ย
กรมที่ไม่มีก็มีครับบางกรมที่แบบไม่เนอะ กรมที่เขาแบบดีๆไม่ทำอะไรแบบพิเรนพิเรนก็มี
ถูกต้องส่วนใหญ่ทำโทษก็แทงปลาไหลป่ะ
อะไรอย่างนี้แบบคล้ายแบบเหมือนตามปกติ
สก๊อตจัมป์แทงปลาไหลวิดพื้นอะไรประมาณนั้น
ก็แบบเยอะกันอาจจะทำโทษ
รวมกันอะลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบลงคลองตรงนั้นอย่างเงี้ย แต่นี้อืม นะฮะ
แต่ก็ได้ยินข่าวต่างมากมายมาอยู่เรื่อยอยู่แล้วอะ

อันนี้ก็ยังดีนะที่ส่วนใหญ่บางทีออกมาแบบว่า

เขามีการรีวิวโรงแรมดัง
ค่ะปรากฏว่าอาบน้ำอยู่รู้สึกเหมือนว่ารอบตัวเนี่ยมีคนกำลังส่องคุณอยู่
วันนี้ฉันอ่านข่าวปุ๊บฉันอยากจะเห็นหน้าแขกคนนี้จังเลยว่าหล่อขนาดไหน

คือเขาบอกว่ามันกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากค่ะ
เสพติดโรงแรมเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์นะคะโดยระบุหูเห็นขนาดนี้เลยนะ
บอกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเมื่อแก้ผ้าในห้องน้ำแล้วมีพนักงานของโรงแรม
หรือมีเพื่อนบ้านเนี่ยมาส่องมาถ่ายรูปคุณปล
หรืออาจจะถ่ายรูปอย่างอื่นอยู่แต่มุมกล้องน่ะมันอาจจะบังเอิญฉลับมาโดนนะคะ
ปลขอไม่เอ่ยนามโรงแรมแล้วก็ขอไม่ออกความเห็นใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ปลสองอีกขอเพิ่มเติมเคสนี้ผมไม่ค่อยติดเรื่องการออกแบบ
เพราะว่ารู้ก่อนจะไปแล้วนะคะ แต่เรื่องของการที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ควรมีคนอยู่ อืม
และมีแค่พนักงานอยู่ตรงนั้นและทำแบบในรูปมากกว่าครับ
เดี๋ยวเราลองดูรูปว่าเป็นยังไงอะนี่ ก็คือเป็นห้องน้ำเขาแล้วก็มีคนอยู่ตรงนั้น
เป็นเหตุการณ์ที่บุคคลที่อยู่ในภาพกำลังถ่ายรูปน้องสาวอยู่
แล้วก็ได้ส่งภาพหลักฐานมุมฝั่งตรงข้ามมาว่าไม่ติดตนเอง
ซึ่งภายหลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ ครับ
โดยส่วนใหญ่มองว่าไม่มีความปลอดภัยเลย
พร้อมกับเรียกร้องให้โรงแรมออกมารับผิดชอบ
ไม่ใช่แค่ส่งการ์ดมาขอโทษ
อย่างนี้เห็นกรณีแบบนี้หลายที่นะคะ

หรือว่าบางทีเนี่ยค่ะเคยมีอยู่ที่นึงไปอะ
เรามองจากข้างในมัน ไม่เห็นว่ากระจกมันใส อืมอาอะ

แล้วมองขึ้นมามันเห็นเป็นรูปร่างเลยค่ะ
คือบางทีไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไง

เขามาดูแลความปลอดภัยป่ะน้องรถเมย์

เฮ้ยรถเมย์ห้องอะห้องอาบน้ำมันมองเห็นนะเป็นเงาอะ

หนูก็เลยบอกตายแล้วดีที่วันนั้นหนูไม่ได้นอน

แต่ทีมงานเห็นของคนอื่น

ยังไงมันก็นำสายตาเนาะมันก็ทำให้เรา

พอมันเปิดไฟในห้องข้างบนอย่างนี้ค่ะ
บางทีมันก็จะเห็นเป็นเรือนร่างเป็นเงาแต่บางคนก็อยากให้สัมผัสธรรมชาติ
บางคนก็ออกไปอยู่ข้างนอกเคยเห็นบางกรณีที่แบบโรงแรมเป็นแบบอัลดอร์
อยากไปอาบน้ำอัลดอร์แต่อยู่ในห้องนะคะแต่มีไม้ซี่ซี่ที่แปะแปะ
แต่พอดีอ๋อไม้ซี่ห่างนิดนึงบางทีคนเดินผ่านข้างหลังบันไดไม้เหมือนกัน
อ้าวมองเห็นตรงขอบอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตส่งสบู่นะฮะ
มันก็จะมีอะไรอย่างนี้นิดนึงอะ มีคนรีวิวอย่างนี้บ่อยค่ะ ครับผม
เมื่อกี้ทางเคสที่เขาบอกเขารู้ว่ารู้แบบการออกแบบของเขาเป็นยังไง
รู้แล้วว่าต้องเป็นแบบแนวนี้เนาะแต่ถามแต่เขาไม่คิดว่าจะมีคนยืนอยู่ตรงนั้น
ใช่แล้วคนยืนคือยอมใจมากนะยืนบนกำแพงสูงเลยนะ

คือเขาก็จะสงสัยข้อนี้แหละค่ะเพราะว่าเอ๊ะคุณมาถ่ายรูป
หรือทำเป็นไปถ่ายรูปกันเองแต่ว่าอยู่ในองศาที่ติดชั้นหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ต้องรู้สึกแล้วเซลฟี่กำแพงสูงมากเลยอะนะฮะเนี่ยดูสิ โอ้โหดู
ชอบคำถามนี้จังเลยอะว่าวันนี้ดาวสุกสว่างสูงสุดในรอบกี่ปีคะ
รองนายกถึงให้เราดูกี่ปีนะ ในรอบปีค่ะปีนี้ปีหก
เขาบอกเมื่อกี้เขาถามว่าในรอบปีคือปีนี้ปีเดียวใช่ไหม
ถึงให้เราดูใช่นะหนูดูชอบดูข่าวใส่ไข่ดูบางคนบอกดูมาจากน้อง
แต่ละพื้นที่ยังหนาวกันอยู่ไหมอะอืม หนาวสิมดยังหนาวอยู่
ภาคเหนือก็หนาวมากกรุงเทพไม่ค่อยแล้วเนอะ วันนี้กรุงเทพก็จะมีอากาศเย็น
เบาแล้วแต่เมื่อสองสามวันที่แล้วโอเคเลย
เขาบอกว่าในมหาลัยก็มีอ่าฮะแต่มหาลัยมันก็
มันไม่ใช่กฎระเบียบของกองทัพนะเป็นเพราะสิบเวรและผู้ช่วยครู

เขาไม่มีหรอกแต่ถามว่าคนที่ถือกฎไง
ตอนนั้นทหารเขาไปกล้าไหมล่ะกับครูฝึกหรือครูเวร

เขาก็ต้องถูกสั่งก็ถูกไปก็ต้องโดน

เนี่ยบางคนเขียนว่าชอบแกล้งอย่างเงี้ย อืม เนาะ อ่าฮะ เนี่ยนะฮะ
วันนั้นนายกบอกว่านี่ไม่ต้องในกรมหรอกในมหาวิทยาลัยก็มีจ้า

วันนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงานจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
มีแม่ค้าเนี่ยนำลอตเตอรี่ชุดหายาก ปกตินี่ใบละร้อยก็บ่นกันแล้วเนาะ ร้อยยี่สิบก็อะร้อยร้อยมีคนซื้อร้อยยี่สิบ อืมฮึ ฮะ
ก็ยังมีคนซื้ออยู่แต่ปรากฏว่า หนึ่งชุดราคาอยู่ที่ สามพัน
ห้าร้อย บาทฮะ โอ้เดี๋ยวนะเลขอะไรทำไมอะไรอย่างนั้นน่ะ
เนื่องจากเป็นการรวมเลขยากที่หากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จะได้เงินเป็นหก

ใบ ตกใบละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยสิบฮะ
คือแม่ค้าย่านถนนเชียงใหม่เนี่ยลำพูนเปิดเผยว่าราคาลอตเตอรี่แพงขึ้นมากในช่วงนี้

โดยลอตเตอรี่เนี่ยขายใบละร้อยส่วนสองใบเนี่ยถ้าเป็นเลขทั่วไปอยู่ที่ขายสองร้อยบาทนะฮะ
เลขสวยเขาบอกเลขสวยจริงก็อยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเก้าสิบชุดสามใบเนี่ยขายสามร้อยสามสิบบาท
ยิ่งใกล้เทศกาลปีใหม่นะฮะราคาก็จะแพงขึ้นตาม

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปถามนายกสมาคมผู้ค้าสลาก

ให้เดินทางไปรับเองตามจุดที่กำหนด
หากไม่สะดวกให้ส่งตัวแทนไปรับผู้ที่ได้รับมอบอำนาจหรือกรรมสิทธิ์ไปรับ
จะต้องเป็นบุคคลที่มีบ้านเลขที่เดียวกันนะครับผู้ที่รับโคต้านั้น
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าสมาชิกของสมาคมแห่งหนึ่งเนี่ย
บอกว่าทางกองสลากได้ออกกฎใหม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เพราะหลายคนเนี่ยถูกเอารัฐเอาเปรียบจากเจ้าหน้าที่ขององค์กรเนี่ย
นำไปขายต่อให้กับยี่ปั๊วในราคาสูง

เห็นบอกว่าที่คำชโนธหลังจากที่ท่านนายกลงพื้นที่ไป

เหลือเก้าสิบกว่าบาทเก้าสิบห้าอะไรอย่างนี้

กว่าบาทค่ะจากปกติใบละร้อยอย่างนี้ก็ลงมาหน่อยนึง
เพราะอะไรรู้ไหมจะมาถึงลงไหมเพราะมันจะไม่ใกล้ถึงวัน ลงให้ก่อน อ้าวใช่ถ้าใกล้ ถูกต้องนะฮะ ลงให้ก่อนอย่างเงี้ย แต่ยังไงแม่

แต่ถ้าเจอพี่ฮายนี่เรียบร้อยเสร็จพี่ฮายเลย เลขแบบ สิบใบ สามพันห้า ใบละสามร้อยห้าสิบพี่ชาย
แต่ถ้าถูกใจสิบใบเลขสวยอะเลขชุดอะ อ๋อไม่แต่การรวมเลขสิบใบคือยากนะ อืม ใช่

หมายถึงหวยชุดสิบใบอะ มันหาย ถูก
เมื่อก่อนที่เขาถูกกันทีหกสิบเก้าสิบล้านเนี่ย

มันมีการรวมเลขเป็นชุดใหญ่

ใช่ป่ะ แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบไอ้เลขชุดใหญ่มันหายากแล้วไง ใช่
เต็มที่มันได้แค่สองใบมดตอนนี้ได้รวมรวมชุดนะ
ดังนั้นเขาต้องไปใช้ความสามารถหากันมา ถูกต้องนะครับ
เลยเข้าใจคุณลุงบุรีรำว่าล่ะมาถึงไฟล์ขนาด
คุณลุงไหน สรุปแกไม่ได้เงินเนาะ คุณลุงหวยใต้ดินเมื่อวาน ก็นั่นแหละ

ผิดทั้งคนเล่นทั้งคนที่ทำเลยอะ ผิดทั้งคู่อะ ใช่ อืม
สรุปใครตุ๋นใครวะเนี่ยเจ้ามือตุ๋นเจ้า เราจ่ายเงินไปแล้วไง
หมายถึงว่าเอาไงเลขใต้ดินนี้มันมั่นใจไงว่าจะได้เงิน

ก็มีนะเจ้าแบบเจ้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือมันเป็นช่องทางไงเพราะบางทีเนี่ยหวยมันแพงไหมดูสิ
สามพันห้า อืม ซื้อสิบสิบใบสามพันห้า
ถ้าเกิดคนที่ไปเล่นแบบอะไรอย่างนั้นมันก็ได้หลาย
อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะคะมันเป็นสลากกินรั่วผิดกฎหมายนะคะ

นี่มันเลยทำให้ราคาลอตเตอรี่สูงขึ้นไปอีก
เพราะว่ามันมีกรณีอะไรแบบอย่างนี้ที่ไปรวบแล้วก็ไปหาซื้อจากนู่นจากนี่จากนั่น
แล้วเอามารวมเลขกันเป็นชุดอย่างนี้ก็กลายเป็นกรณีอีก

เดี๋ยวนะเมื่อเช้านี้ยังเห็นข่าวอยู่เลย
ว่าราคาถูกลงสงสัยถูกแค่ตอนเสี้ยววิจริง
พี่ไปก่อนท่านนายกไงรถเมย์พี่ไปก่อนท่านนายก

ใบเจ็ดร้อย แม่สงสัยจะเป็นเสี้ยววิจริง คุณเศร้าคุณเศร้า
คำชโนธหลังลุงไปหนึ่งวันก็คือ
ลุงตู่ก็คือนายกนะคะ หลังคุณหลังนายกไปหนึ่งวันสองใบก็สองร้อยยี่สิบค่ะ เป็นไงคะ
นั้นหลังแสดงว่าของขวัญคงจะเป็นเสี้ยววินาทีจริง คือท่านนายกเหยียบขาออกมา ถูกต้อง
ร้อยไม่ใช่เหรอมา แต่ว่าขายให้ท่านได้แปดสิบ นายกก็ซื้อ ใบละร้อยคุณแม่ นายกซื้อแปดสิบ ศูนย์ศูนย์ แปดสิบ อืม

ข่าวออกอยู่ใบละร้อยนายกซื้อ
ข่าวยังไม่ทันได้หายไปไหนเลยดูสิ

ห้ามขายเกินราคาก็รถเมย์คงบอก ก็เลยเหมาแผงมาศูนย์

ยังไงก็ไม่มีหรอกค่ะใบละแปดสิบวันนั้นผมซื้อห้าใบเจ็ดร้อย

ใบเก้าร้อย คำชะโนดเพิ่งไปมาห้าใบเก้าร้อยค่ะ อันนี้คือเสียงจริงนะคะไม่ได้เตรียมนะคะ ไม่ต้องถึง
ลงไปคำชโนธไม่ได้ช่วยให้มันถูกลงเลยจริงด้วย

เพิ่งไปมาเมื่อวันอาทิตย์ค่ะคำชโนธสามใบสี่ร้อยค่ะ

ตรงไหนบ้างครับใบละแปดสิบชี้ทางไหน
หน้าน้ำหน้าห้องน้ำครับผมไปได้เลยนะ ยังไม่มี

วันนี้ผมซื้อห้าใบเจ็ดร้อยครับ
เสียงนี้อาจจะต้องบอกถึงท่านนายกนิดนึง

คุณผู้ชมทางบ้านบอกมากับเรานี่คือชัดเจนมากว่า
ไม่มี ไม่มีทางแปดสิบเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมแปดสิบ ถูกต้อง

จากคนนั้นถอดนั่นถอดนี้มาองค์

ถูกมดบางคนบอกว่าต้องขายเนี่ยรับมาก็
แล้วเขาแบบว่าเออเหลือสิบบาท

ในวัดยังมีคนกล้าใบละ๑๕๐
ในวัดไล่ขิงค่ะ
พิศนุโลกหนาวเหรอจ๊ะพิศนุโลก

วันนี้ไม่ไม่ค่อยหนาวแล้วค่ะ แล้วเราคนไทยนี่ลุ้นความหนาวกันเนาะขอให้มันหนาวเนาะเราลุ้นจริงๆแบบว่าถ้าสมมติมานี่แบบ
อารมณ์ดีได้ทั้งวันอะ ใช่พอหนาวปุ๊บแล้วกินหมูกระทะด้วยนะ ลบ
วันมีแดดเมื่อไหร่แล้วก็ อ่าฮะนะฮะความรักก็เหมือนลอตเตอรี่นะครับ ดวงดีก็รวย ถ้าดวงซวยก็ถูกแทงฟรีนะครับ
เชียงรายหนาวมากค่ะโอเค โอเคส่งอากาศของคุณมาได้นะครับ
ซื้อที่ลาวยังสามใบสี่ร้อยเลยค่ะ ห้าใบเจ็ดร้อย นี่ไงนะ ใหญ่เลยนะต้องบอกกันนะบอกกล่าวกันมา

ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออย
หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนา
นี่ ส่งมาเยอะเลยใช่ไหมคะ ส่งมาเยอะมาก

ไม่มีเลขที่ต่ำลงมาเลยราคา
แต่เราไม่เห็นชุดเป็นชุดชุดอะโอเคเข้าใจเลยมันไม่มีจริงนะ อืมไม่มีนะ นะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นรวมชุดก็ต้องราคาสูงนิดนึง

ถามสมมุติสมมุติถ้าเกิดเราซื้อซื้อแพงอย่างนี้แม่

คนที่ได้มือแรกก็ได้กำไรไปสิ
คนที่ได้มือแรกบางทีอาจจะส่งมาเจ็ดสิบกว่าบาท
อืม หมายว่าเขาไปรับโควต้าจากกองสลากไหม แต่

ซึ่งกองสลากก็ไม่ได้ขายแพงมาแปดสิบไม่ใช่ไหม

คนที่ได้ต้นต้นน้ำอะ
แต่กว่าจะมาปล่อยให้คนที่มันจะมีกี่ท่อ

ยี่ปั๊วไม่รู้กี่เจ้าไง
ทุกคนบวกท่อนละห้าบาทห้าบาทห้าบาทก็เท่าไหร่แล้ว

แต่คนที่ได้โคต้ามาแล้วยิ่งตอนเนี้ย
โดยเฉพาะการสะสมหวยชุด

เมื่อก่อนหวยชุดเขาจะมีมาเลยเป็นสิบใบยี่สิบใบอย่างนี้

เพราะว่าหนึ่งสลากมันพิมพ์เยอะขึ้น
เยอะขึ้นปุ๊บมันก็จะกระจายกระจายไปมากขึ้น
ถึงบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยสามพันห้าเก่งมากนะ

ไอ้ลอตเตอรี่สิบใบมันหายากมากนะตอนนี้

ถ้าดวงดีปุ๊บนี่ก็หกสิบล้านเลยสิบใบนะฮะ
รู้สึกเราจะเพิ่มพิมพ์ขึ้นมาอีกสัก เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านฉบับอะ

เกินอะมด เกินเขาบอกงวดหนึ่งเราพิมพ์ขึ้นมาเพิ่มอีก
ถ้าจำไม่ผิดสองล้านหรือเท่าไหร่เนี่ยต่อต่องวดนะ
นะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ

ศนุโลกหนาวเย็นครับเจอลอตเตอรี่แพงหนาวอะ

บางทีเราก็ได้รู้เรื่องราวของทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ส่งมาหาเรา
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปไหว้พระที่พิศนุโลกถ่ายรายการด้วย

เขาบอกพุทธชินราชอะบางคนไปว่าพุทธชินราชแต่สิ่งหนึ่ง
ตอนนี้ท้าเวสวรรณตรงเราเพิ่งรู้ว่าท้าเวสวรรณอยู่ที่พุทธชินราชมี

ซึ่งอยู่คู่กับพุทธชินราชมาเป็นร้อยปีแล้ว

เขาบอกคนพิศนุโลกเนี่ยเวลาไปไหว้พุทธชินราชต้องไปไหว้ท้าเวสุวรรณ
ซึ่งท้าเวสวันจริงที่ตอนนี้ทุกคนแห่ไปไห้ท้าเวสวัน
เขาบอกคุณไปไหว้พระพุทธชินราชให้ไปไหว้ทาเวสวรรณ
ซึ่งท้าเวสวรรณตรงนั้นคนพิศนุโลกก็จะรู้กันดีเลยว่า
้วคาดปลอดภัยหรือถ้าสมมุติใครคิดเราสังเกตลูกค้าที่ซื้อโฆษณาเราตัวใหญ่ทั้งหลาย
ส่วนใหญ่บูชาตรงนั้นหมดเลยนะ ท้าวเวส สุวรรณน่ะอ๋อ ท้าวเวส สุวรรณ อ๋ออ๋อที่ ที่ พิษณุโลก
เจ้าของธุรกิจเจ้าของอะไรทั้งหลายบูชาท้าเวสวันองค์นี้หมดเลยนะ
อยู่ในภายบริเวณวัดเหรอมด ไม่ใช่อยู่กับพระพุทธชินลองเปิดรูปพระพุทธชินราชดูสิ
อยู่ข้างหน้าอยู่ตรงข้างหน้าโบสถ์ก่อนทางเข้าถูกไหมคะ
อยู่ในองค์พระพุทธชินราช อยู่ในโบสถ์เลยเหรอ?
อยู่ในองค์พระพุทธชินราชเลยเฮ้ยลองเปิดพระพุทธชินราช
อันนี้ไม่รู้กันใช่ไหม ไม่รู้ นะฮะไปไหว้ก็ไหว้แต่พระพุทธ ไม่รู้ค่ะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมอยู่พิศนุโลกส่งมาหาเรานิดนึง นะคะ หลังจากนั้นก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
จริงจริง ที่พี่ก็เพิ่งรู้ว่าเออเป็นทีมงานถามอะ อ๋อหนูไม่เคยเห็นข้างในไม่ได้
จะไปทำอะไรกันอีกล่ะจะไปทำเรื่องอะไรอีก
ก็คือทำมาหมดแล้วเขาบอกพุทธชินราชเนี่ยลองดูดีเนี่ย อืม
มีคุณผู้ชมบอกมุมตลาดทรัพย์สินสงขลาใบละเจ็ดสิบแปดบาทมีเจ็ดสิบแปดบาทด้วย
ทางขึ้นรถไฟกันเลยนะฮะคืนนี้ ไปสงขลากันครับ โอ้โห ใช่ไหม
นั่นแหละคือเขาบอกว่าจะมีแบบเขาเรียกว่า เท้าไหนอะพี่เห็น ไหมไหนอะ นี่เหรอพี่เมย์ อยู่ข้างนี่เหรอ
เขาบอกจะมียักษ์อยู่นะนั่นคือทาเวสวันนะ
ขอพี่ดูหน่อย ใช่ไหม อ๋อองค์ข้างหลังถูกเล็กเล็ก
นี่แหละนั่นน่ะคือท้าเวสซึ่งอยู่มาเป็นไม่รู้กี่ร้อยปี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

หน้าหาเรื่องเหรอเหตุผลของเขาคืออย่างนี้นี่กลางปั๊มน้ำมันนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงาน ว่าที่ปั๊ม น้ำมันปตทค่ะ อุ้ย งง
อยู่ที่ตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่น
นางพรทิพย์อายุสามสิบแปดปีเขาพาลูกชายเขา
อายุสิบเจ็ดปีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกาย
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะคะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายหน่อย
นางพรทิพย์เขาบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชาย
แล้วก็ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะคะ
ก่อนที่จะถูกคนร้ายเนี่ยรุมทำร้ายร่างกาย
เมื่อลูกชายกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็บอกกับครอบครัว
จากนั้นเลยพาลูกไปเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านไผ่
เพราะต้องการให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
โดยตนได้ขอกล้องวงจรปิดจากทางปั๊มเพื่อนำไปเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ซึ่งก็พบว่าคนร้ายเนี่ยขับรถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ
แล้วก็ทราบชื่อคนร้ายหนึ่งรายก็คือนายวายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ส่วนอีกรายนึงเนี่ยไม่ทราบชื่อเป็นคนบ้านหนองแวงไร่
ส่วนตัวเนี่ยอยากถามคนร้ายว่าตีน้องทำไม
ขณะที่ น้องผู้ชายที่อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะที่เขาถูกทำร้ายเนี่ย
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ขณะขับรถมาตามถนนเจนจบทิศผ่านตลาดมุ่งหน้ามาที่ปั๊มน้ำมัน
ก็ขับรถแซงรถจักรยานยนต์ไม่ทราบทะเบียน
จากนั้นไม่นานคนร้ายขับตามรถมานะคะมาเทียบข้าง
พร้อมกับตะโกนถามว่ามีปัญหาอะไรไหม
ตนจึงตอบว่าไม่มีแล้วก็เร่งเครื่องมาที่ปั๊มน้ำมัน
คนร้ายเนี่ยค่ะเขาตะโกนบอกว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
แล้วก็ถูกคนร้ายสองคนมาทำร้ายแบบนี้ค่ะ
วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือที่ร้านหมูกระทะข้างปั๊ม
รอจนคนร้ายออกจากปั๊มจึงเอารถจักรยานยนต์ขับกลับบ้าน

แล้วก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุเดินทางเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
เพราะมีกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ
ว่าใครเป็นคนทำนะฮะนี่นะครับ

ทำไมเยอะมากแม่ค้ายังบอกว่ารับมาก็เก้าสิบกว่าบาทแล้ว
ในแฟนเพจยังไม่หยุดเด้งเลยแม่เรื่องเรื่องเหมือนที่แบบเหมือนที่ร้องทุกข์อะ
คือคนมากมายอยากให้แก้ปัญหาเรื่องนี้มานานนมมากอย่าง
บอกไปอะเออมันก็ขึ้นมาบนดินใช่
ยังไงก็ไม่มีหรอกครับแปดสิบบาท ร้องทุกข์คือ
เสียใจด้วยซื้อแพงด้วยไม่ถูกด้วยไง ใช่ไง
ซื้อมาก็แพงไม่ถูกด้วย ลุ้นก็ไม่ทุบไม่ขึ้นอะ
เอางี้แล้วลอตเตอรี่บางคนไม่รวยทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้านี่
แต่งตัวยิ่งกว่าดารานะ เอาเขาบอกว่าอย่างเนี้ยบางคนบอก
เอาล่ะฉันแต่งแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าเป็นกระแสแล้วขายดี
เหมือนที่อะไรนะที่เชียงใหม่ เชียงใหม่ถึงขนาดทุกวันที่เขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว

น้องนี่คือก็เหมือนกับถูกภัยคุกคามมดมีคนไปคุกคามเขา
เขาก็เลยกลัวเขาเลยขอแบบแต่งตัวเป็นมิดชิดนะครับ
วันรุ่งขึ้นก็แต่งเป็นชุดไทยเลยเป็นอีกชุดหนึ่งเลยนี่น้องขาย
แต่มันเป็นแฟชั่นใช่ไหมตอนนี้เขาใส่กันอย่างเงี้ย

น้องกวางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่กันที่แต่ใส่อยู่เมืองนอกนะ
ใช่นะฮะแต่ล่าสุดก็มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็เอาไปทำตามด้วย
มีอีกหลายคนเลยค่ะนอกจากคนนี้นี่
พอหลังจากกระแสคนนี้ปุ๊บมีอีกหลายคน

ซึ่งวันนี้พ่อค้าแผงลอตเตอรี่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เอาบ้าง
ใส่เสื้อแหวกอกยืนกวักมือเรียกลูกค้าพร้อมระบุข้อความว่า

แผงนี้เลขสวยเลขเด็ดเยอะนะ
จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากถึงขนาดว่าเราจะต้องเอามาอ่านนะ นะฮะ
ล่าสุดนายนัทพลบุญเรือนครับเปิดเผยว่า
แผงลอตเตอรี่ดังกล่าวเนี่ยเป็นของน้องสาวเพื่อนสนิทนี่
แต่บังเอิญว่าแฟนเนี่ยได้สั่งซื้อเสื้อแหวกออกมา
อ่า อ่าฮะ ตนจึงเอาเสื้อของแฟนเนี่ยมาใส่ ยืน
กวักเรียกลูกค้าอยู่ข้างแผงลอตเตอรี่นั่นแหละ ครับ
พื่ออะไรเพื่อดึงจุดความสนใจของคนที่เดินผ่าน
ไปผ่านมาไปฟังเสียงเขาสัมภาษณ์สักนิดนึงฮะ มาผม
ก็เลยเออยืมแฟนลองมาโปรโมทน้องดูหน่อย เห็นแผงน้อง
มันเงียบเงียบมานานแล้ว เออก็เลยมาช่วยกัน ไม่นึกว่า
จะออกเป็นข่าว แล้วไม่แต่งกุมารอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่นะครับ
เปลืองแป้ง ช่วงนี้แป้งแพง อ๋อก็เลยมามาใส่เสื้อนี้
ดีกว่า ครับผม หนาวไหม เดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวจะมีไปเรื่อยๆครับ แล้ว
แต่หัวเพื่อนผมจะคีเอทไปทางด้านไหนว่าจะให้แต่งเป็นตัว
อะไรอะไรอย่างงี้ ผมก็คือว่าต้องต้องเปื้อนอีกอะไรประมาณ
นี้ ก็เดี๋ยวร้านนี้จะมีเซอร์ไพรส์ตลอดใช่ไหม ครับผมมีเรื่อยๆ
ครับ แวะมาอุดหนุนได้ครับ เจ๊แอร์แผงผักเอ้ย
ก็ใส่เป็นกุมารทองจำได้ไหม ที่เราเคยอ่านเขาเหมือนกัน
เสียดายเนอะถ้าเกิดรู้ก่อนจะฝากคำถามไว้ว่า ว่า

นะฮะใส่เสื้อสวย อุ้มผางแปดองศามาเที่ยวกันนะครับน้ำ
น้ำตกทีรอซูที่แม่สอดใช่ไหม ไปน้ำ

อันนี้น่าตกใจไม่ได้คุณแม่น้ำตก

แสดงว่ามัน อ่า งวดหนึ่งเขาจะต้องหมดเงินเท่าไหร่
คือคนที่รวยก็คือคนที่ได้รับโคต้าใหญ่อะ
ใช่หมดนะ ไม้แรก ใช่ไหมล่ะ
แล้วกว่าคนที่ก็จะมาโคต้าหนึ่งโคต้าสองจริงจริงแล้วอืม
มันจะต้องใช้ผู้พิการเมื่อก่อนเริ่มเริ่มต้นเนี่ย
คนที่ได้จริงคือคนพิการ เป็นอาชีพสำหรับคนพิการ ครับ
แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าคนพิการจริงยังได้อยู่หรือเปล่า
มาปุ๊บมาถึงนี่ก็แปดสิบกว่าบาทเกือบเก้า แต่ในที่สุดเชื่อไหมว่า

จะเล่านะว่าเมื่อวานวันหยุดไปเที่ยวเขื่อนป่าศักดิ์มา

ซื้อลอตเตอรี่สองใบมีขายด้วยบนเขื่อน

ไม่ก็นึกว่าอากาศดีมากแปดองศาค่ะอะไรอย่างนี้

สองร้อยยี่สิบ สองใบสองร้อยยี่สิบ โอ้ลูกใช่ซื้อหวยลืมอากาศเลยนะลูกเนาะนะฮะ โอเค
เดี๋ยวเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่
แฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์พุ่งติดเทรนด์เกิดอะไรขึ้นแองจี้
เขาก็พยายามตามหาว่าเหมือนเหมือนชาวเน็ตค่อนข้างเชื่อว่า
ไม่ได้แบบมีเรื่องกันแค่คนสองคนอะไรอย่างนี้
น่าจะมีคนที่อื่นเข้ามาเกี่ยวด้วย จริง
คุณเวียจะมีงานอีเวนต์ประมาณสักช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้
เชื่อว่านักข่าวแล้วก็หลายสำนักคงไปตามรอแหละ
เพราะว่าล่าสุดในทวิตเตอร์แฟนคลับต่างพร้อมใจติดแฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์
จงพุ่งติดเทรนด์โดยในแฮชแท็กดังกล่าวเนี่ยมีบรรดาแฟนคลับเนี่ยประกาศว่า
จะเตรียมตัวไปให้กำลังใจพี่เวียในงานอีเวนต์วันที่สิบห้า

จากนี้ก็ยังมีแฟนคลับทวิตว่าเชื่อใจพระเอกหนุ่ม
เพราะติดตามมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการ
และไม่มีทางทำอย่างที่เป็นข่าวแน่นอน
รวมถึงได้ฟังจากปากเจ้าตัวเองมากกว่าชาวเน็ต
ที่พยายามจะหาคนผิดในการเลิกกันครั้งนี้เหรอ
คือตอนนี้แบบคนที่ร่วมงานด้วย
นี้มาก็พยายามแบบว่าพี่เวียทำงานกับนักแสดงหญิงคนไหน

คนนี้ออกมาไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทำไมมีสุนัขเหมือนพี่เวียเลย
ประมาณนั้น แฟนคลับก็เลยบอกว่าก็รอฟังพี่เวียพูดละกันวันที่สิบห้า
ไม่เชื่อใครละไม่เชื่อแบบสำนักข่าวทิพย์แล้ว

แล้วว่าเป็นเพราะคนนี้หรือเปล่าถึงทำให้มีเหตุการณ์เลิกรากันอะไรลักษณะอย่างนั้น
ก็เลยไปหาเหตุก่อนหน้านั้น รอฟังจากปากพี่เวียค่ะ ถูก
เพราะว่าบางทีไปเขียนข่าวก่อนหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
มันก็อาจจะกลายเป็นข่าวทิพย์หรือเข้าใจผิดทิพย์ไปอย่างนั้น

บางทีการพาดหัวข่าวไปคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจผิด
ดังนั้นก็คือรอฟังจากปากเจ้าตัวแบบชัดเจนอันนี้ชัวร์
เพราะอย่างก่อนหน้านี้เราก็ไม่กล้าพูด
ถ้าเกิดเราพูดไปแล้วพูดผิดขึ้นมา

ถูกไหมดังนั้นเราไม่ต้องพูดล่ะค่ะ

หลังเราก็จะเห็นว่าพี่น้ำเองเขาก็มีการเปิดฟาร์ม
เปิดอะไรกันแบบจริงจังใช่ไหมคะ

น้องพันควายไทยอยู่

ที่แกแบบรักรักรักรัก

คุณหมอโต้งคือคุณปิยวัฒน์เพิ่มทอง

จังหวัดสุรินทร์นะคะเขาเปิดเผยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ตะเวนหาดูควายมาหลายที่แล้ว

ถ้าไม่ได้สองล้านผมไม่ขายพี่น้ำบอกไปอย่างนี้
ด้วยความที่คุณหมอโต้งเนี่ยเขาอยากจะได้มากเขาเลยตัดสินใจจะซื้อค่ะ
โดยบอกกับคุณน้ำบอกว่าผมขอซื้อควายในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห
ลดจากราคาที่ตั้งเอาไว้หนึ่งบาทเพราะอันนี้ถือเคล็ด
หลังจากคุยเสร็จเขาก็โอนเงินมาจำทันทีห้าแสนบาทค่ะ
ส่วนยอดเงินที่เหลือก็ได้จ่ายครบแล้วในวันที่ส่งมอบควาย
ซึ่งคุณน้ำบอกเลยภาพเขาเขาร้องไห้เลยเพราะเขารักมาก
ไลฟ์สดไงไลฟ์สด ไลฟ์สดตอนส่งมอบร้องไห้ ใช่อะ
พันธุ์เหรอ คุณหมอเนี่ยเขาอยากไปเขาเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์เพราะว่าทรงลักษณะทรงควายของน้ำสวยมาก
ไม่ว่าจะเป็นขาหน้าขาหลังนะฮะแล้วก็ศีรษะ
คุณน้ำตอนเขาจะส่งเนี่ยเขากอดแล้วเขาร้องไห้

จนวันหนึ่งกลับไปอยู่กับธรรมชาติที่อย่างสมบูรณ์เลยนะ
น้ำว่าชอบเลี้ยงไก่ไก่ชนเนี่ยแล้วก็มีน้องควายเนี่ย
ควายราคาต้องสองล้าน ตัวคุณหมอโต้งเขาบอกว่าเขาอยากจะบอกว่าถ้าผมชอบแพงเท่าไหร่ก็พร้อมจ่าย เพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน นะคะควายหายาก ควายเนี่ยไม่ได้หายากอืม ฮะ ถูก ต้องใช่
แต่หาที่ถูกใจมันหายาก ดังนั้นคอมเมนต์เนี่ยอย่าไปคอมเมนต์รุนแรงมากเพราะว่าเขาอาจจะฟ้องคุณเอาได้นะคะไปเขียนอะไรเขียนกันดีๆ ใช่
เราไปดูน้ำแล้วพี่พัฒน์หน่อยไหมที่ร้องไห้
เพลิน เขาโอนมาจำมาหัวนม
ตาแตกเลยเชื่อผมไหม ผม โอ้ย พอเห็นเจ้า
เพลินแล้ว ผมบีดเพราะความรัก เพราะความรัก

นี่ผม ผมรักมากผมไม่

ไว้ว่าไม่ขายนะ ผมตั้งไว้สองล้าน
แต่สัจจะก็คือสัจจะ ผมไม่
ใช่โจรอะสัจจะผมตั้งไว้สองล้าน
บอกให้ทุกคนสู้นะ เมื่อเขาสู้ก็โอเคก็ต้องแบ่ง
แล้วน้องน้องเนี่ยน้องควาย

แพงไหม สามเดือนซื้อมาไม่คือหลัก
หมื่นซื้อมาสามเดือนแล้วก็เลี้ยงจน
ตอนนี้อายุครบสองปีแล้วก็

หรอกแต่น้ำเนี่ยคือบอกไป
เพื่อที่แบบไม่มีใครซื้อแน่นอน

สัจจะก็ต้องเป็นสัจจะน้ำก็บอกอย่างนั้น
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเอาต่อเลย

ผงาดครองมือหนึ่งของโลก
แท็กแบตมินตันคู่ผสมอย่าง

เป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นกลางทางนะฮะกับ

ติดต่อกัน และเป็นการคว้าแชมป์ที่ เจ็ด นะฮะใน
ปีนี้ของทั้งคู่ด้วย ซึ่งแต้มสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้า
หก คะแนนครับ ส่วนอันดับที่ สอง ได้แก่เจิ้งจีเว
นะครับหรือว่าแล้วก็และห่วงอย่า

แพร่บทความชื่นชมทั้งคู่ว่า
เป็นนักแบตมินตันสุดแข็งแกร่งหลัง
ลงเล่น ห้าสิบ นัดใน เจ็ดสิบห้า วันแบบไร้อาการบาด
เจ็บอีกด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้

นี่นะฮะถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัว
ก็แข็งแรงมาก ลูกแชมป์ลูกแชมป์ เย่
นี่ครับชนะเรียบร้อยนะฮะ ขอแสดง

ผสมของประเทศไทยเราครับ ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยว อืม

สักครู่เดียวครับ

ออนจิราด้วยนะคะมาแล้วค่ะน้องเลอานะคะ

ผ่านทางอินสตาแกรมระบุแคปชั่น
บอกว่านี่สินะความรู้สึก
ดีต้อนรับเลอาคนสวยของฉัน

เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ
ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนะคะ

มันเป็นดาราแต่เป็นดารามาเข้าตึกแกมีแป้งแต่งชุดนักศึกษาอยู่เลย

ต้องแม่ความรักสมรสเท่าเทียมไง

คิดถึงตอนตายแล้วไม่ต้องคิดถึงมีผัวแล้ว
ไม่ต้อง ถ้าเราอายุเลขสี่สิบกว่าแล้วคิดถึงว่าเออความตายมันใกล้เข้ามา
อย่าคิดถึงความโลภความไคร่ความมากมาก แม่ก็แม่สี่
ของฉันเนี่ยสี่สิบแล้วจะต้องเริ่มพุทธโธพุทธโธไว้แล้ว

แก่เจ็บตายแล้ว พอ

หลังจากที่เหลือแก่เจ็บตายประทังชีวิตแล้ว

สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ